ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราย้อนไปดูหน่อย

เรื่องราวของลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
ก่อนที่จะถึงวันนี้นะครับ
ตามที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้พาดหัวข่าวไว้เนี่ยนะฮะ

ในคดีที่เป็นผู้ต้องหาที่ทำร้ายน้องชมพู่นะครับไปดูกันหน่อยนะฮะ สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบหายตัวปริศนาระหว่างกินอาหารเช้าที่หน้าบ้าน
ไปดูกันหน่อยนะฮะ
พื้นที่ระดมค้นหาต่อเนื่องปิดล้อมพื้นที่ป่าสวนยางพารา
รวมถึงพื้นที่ป่าเขาภูผ่านน้อย

ครอบครัวเริ่มพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์

รองเท้าเด็กสีเขียวกลางป่า
เจ้าหน้าที่เดินเท้ามุ่งหน้าตรวจสอบ

มีชาวบ้านพบศพน้องชมพู่

เจ้าหน้าที่ส่งศพน้องชมพู่ไปชนะสูตร

รรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
พบร่องรอยถูกทำร้ายไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ
แต่ไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้
เนื่องจากสภาพศพเริ่มเน่า
เมื่อการตายกลายเป็นปมปริศนา
ครอบครัวตัดสินใจส่งศพน้องชมพู่ชันสูตรรอบสอง
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แพทย์ยืนยันพบร่องรอยถูกทำร้าย
จากนั้น ยี่สิบ พฤษภาคม
ครอบครัวได้จัดพิธีชาปนกิจศพน้องชมพู่
ที่ป่าช้าบ้านกกอก
การหาพยานหลักฐานของตำรวจยังดำเนินต่อ

หาหลักฐานในจุดที่พบร่างน้องชมพู่

ตำรวจพบเสื้อลายพรางถูกเผา

จึงเก็บไปตรวจสอบในการแกะรอยคนร้าย
ต้นเดือนมิถุนายนตำรวจยืนยัน
ยังไม่ตัดกลุ่มต้องสงสัยทิ้ง
ทั้งในพรานหรือบุคคลใกล้ชิดในครอบครัว

พุ่งเป้าไปที่ชัยพลวิพา

ซึ่งเขายืนยันความบริสุทธิ์อย่างต่อเนื่อง
และหนักแน่นว่าไม่ใช่คนร้าย ตามความเชื่อก็คือถ้าอากาศไม่บริสุทธิ์หิ่งห้อยก็จะไม่มีแสง แต่มันมาป้วนเปี้ยนแถวมุ้งผม
มาประกายแสงใส่ แต่ก็สงสัยอยู่ทำไมมันเข้ามาในบ้านมันเหมือนกับ มาให้กำลังใจผมหรือเปล่า เพราะเราบริสุทธิ์ สิบเจ็ดมิถุนายนตำรวจหาหลักฐานที่บ้านลุงพลอีกครั้ง

นำกระสอบปุ๋ยถุงมือ
และขนสุนัขที่บ้านไปตรวจสอบ

ตำรวจเรียกพ่อแม่น้องชมพู่

รวมทั้งถอนขนสัตว์เลี้ยงในแต่ละบ้าน
ทั้งขนหมาขนแมวและขนหนูพุก
ไปตรวจสอบเพื่อหาเบาะแส
ไปหกเดือนวันที่สองตุลาคม
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

แถลงผลการสอบสวนคดีหลังรับตำแหน่ง
ยืนยันตำรวจได้สอบปากคำไปแล้วกว่าเก้าร้อยปาก
ยังไม่ระบุผู้ต้องสงสัย
เชื่อว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไป

ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมให้เสียชีวิต
เมื่อยังไม่ยุติการไล่ล่าหาฆาตกร
ตำรวจชุดคลี่คลายคดีจึงหาทุกวิธี
เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์
รวมไปถึงการเข้าเครื่องจับเท็จ
โดยนำบุคคลที่ใกล้ชิดน้องชมพู่ทั้งหมด
เข้าเครื่องจับเท็จยกเว้นสดิ้ง
พี่สาวของน้องชมพู่ซึ่งเป็นเยาวชน
ระหว่างรอการรายงานผลเครื่องจับเท็จ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยัน
ตำรวจชุดสืบสวนยังคงเดินหน้าหาพยานหลักฐาน

และยังไม่มีกำหนดออกหมายจับ
หรือขีดเส้นตายการดำเนินคดี
พร้อมฝากข้อความไปถึงมือสังหาร
สุดท้ายคดีปริศนาที่ยืดเยื้อยาวนานมากว่าสามร้อยวัน
เดินหน้ามาถึงวันออกหมายจับคนร้าย
คนร้ายที่ตำรวจยืนยันว่าอยู่เบื้องหลัง
การตายของน้องชมพู่